หนึ่งในรถคนไทยนะคะที่จะมีการเดินทางกลับมายังประเทศไทยจากอิสราเอลในพื้นที่อิสราเอลนั้น
คาดว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่ะจะเป็นล็อตที่สามอีกจำนวนหนึ่งร้อยคน ครับ
จะบินกลับมาถึงประเทศไทยเดี๋ยวทางทีมงานเราจะมีการขึ้นรายชื่อปรากฏตรงนี้
ณกรุงเทลอาวีฟค่ะ ได้มีการจัดเที่ยวบินนะคะในการอพยพคนไทยครั้งที่สาม
โดยจะออกเดินทางบินในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วมาเปลี่ยนเครื่องที่นครดูไบ
ออกจากนครดูไบในเวลาสองทุ่ม
แล้วก็คาดว่าจะบินมาถึงไทยในวันพรุ่งนี้นะคะ
คือ สิบห้า ตุลาคมในเวลา เจ็ดโมงยี่สิบห้านาที

โดยเครื่องบินของแรงงานไทยล็อตที่สามนี้
จะมีการบินลงที่สนามบินอุตภเปาจังหวัดระยองค่ะ
เมื่อถึงสนามบินอุตภาวเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อให้ญาติพี่น้องเนี่ยมารอต้อนรับ
แล้วก็มารอรับแรงงานแต่ละคนที่โรงแรมแห่งนั้น
ซึ่งคาดว่าแรงงานทั้งหมดจะมาถึงโรงแรมในเวลา สิบโมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะคะ
โมงเช้าถึงโรงแรมเจ็ดโมงครึ่งถึงสนามบินอุตภัวร์

ได้มีการเผยแพร่ภาพภารกิจของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเอลทาวีฟ
โดยตลอดช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะที่กรุงเทลอาวิฟเนี่ย
ได้มีเจ้าหน้าที่แล้วก็หน่วยการความมั่นคงต่างๆของเทศบาลเมืองเอชโคแล้วก็กองทัพอิสราเอลนะคะ
ได้เดินทางไปรับแรงงานไทย ซึ่งส่วนหนึ่งติดอยู่ในพื้นที่อันตรายใกล้เคียงกับฉนวนกาซา
อย่างเช่นตัวเมืองโมชาฟมิสตาคิม แล้วก็โมชาฟอามิโอตนะคะ
เพื่อที่จะนำแรงงานทั้งหมดมาพักในศูนย์พักรอที่สถานทูตมีการจัดตั้งขึ้น
เพื่อรอโดยสารเครื่องบินอพยพกลับประเทศไทย
ส่วนอีกคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นคลิปที่แรงงานไทยนะคะในอิสราเอล
มีการถ่ายคลิปลงในติ๊กต๊อกคลิปนี้ค่ะ
ขณะที่กำลังเดินทางอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัย
แล้วผ่านบริเวณคุณผู้ชมจำได้ไหมมันมีงานเทศกาลดนตรี
ที่อยู่ทางตอนใต้ของอิสราเอลก่อนที่จะถูกกองกำลังฮามาส
ได้มีการบุกโอ้โหเข้ามาถล่มจนกระทั่งมีคนเจ็บมีคนตาย
ซึ่งก็คือเหมือนกับขับผ่านคุณผู้ชมรู้ไหมคะ
บริเวณจุดที่มีการจัดงานเทศกาลดนตรีปรากฏว่าสองฝั่งข้างทาง
มีแต่เศษซากรถยนต์ของผู้ประสบภัยที่ถอดจอดทิ้งไว้
แล้วก็ทิ้งไว้เพียงคราบความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ
รถผู้ ประสบอุบัติเหตุเนาะ โดนกราดยิง ที่จัดงาน
โอ้โห เต็มเลยอะ
ส่วนอีกคลิปหนึ่งนะคะคือมีแรงงานไทยรีวิวว่า
พออพยพมาแล้วเนี่ยสภาพความเป็นอยู่ในศูนย์พักคอย
ก็จะมีการอยู่การกินลักษณะแบบนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมกันค่ะ
ที่นอนอีกที่หมายอย่างปลอดภัยแล้วนะครับ
นี่ครับกำลังมารอรับของที่นอนครับผมที่นอน

มื้อหน้านี่ก็หากินเองครับ

แรงงานไทยอีกหนึ่งร้อยคนก็จะเดินทางกลับมาถึงเมืองไทย
ทีนี้คุณผู้ชมคะมันมีข้อมูลล่าสุดออกมาค่ะ
ของท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรี

ท่านให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเดินทางลงไปยังพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก
เป็นตัวเลขที่เชื่อว่าหลายคนคงไม่อยากให้ตัวเลขมันเพิ่มขึ้น
เป็นตัวเลขผู้เสียชีวิต ตอนนี้นายกบอกว่าทางสถานทูตไทยประจำอิสราเอล
ระบุว่าคนไทยเสียชีวิตเพิ่มอีกสามศพ รวมขณะนี้นะคะ
คนไทยเสียชีวิตทั้งหมด ยี่สิบสี่ ศพ แล้วก็ถูกจับเป็นตัวประกันจำนวนเท่าเดิม
อันนี้คือตัวเลขเท่าเดิมคือ สิบหก คนที่ถูกจับเป็นตัวประกันแล้วก็รอการช่วยเหลือค่ะ
ดังนั้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามความคืบหน้าได้ทุกช่วงข่าวนะครับ
เดี๋ยวจะมีมุมจอขึ้นให้ด้วยกับสถานการณ์ตัวเลขที่มีการขยับขึ้นจำนวนของผู้เสียชีวิต
รวมทั้งจำนวนของผู้ที่อยากจะขออพยพกลับมาประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ตัวเลขก็ทะยานขึ้นไป หกพัน กว่า
ประมาณสัก เจ็ดพัน แล้วนะครับยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
คุณผู้ชมส่งกำลังใจให้กับพี่น้องคนไทยทุกๆคนกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้
และเดี๋ยวรอติดตามกระทรวงการต่างประเทศจะมีการแถลงในวันนี้ประมาณช่วงบ่ายๆด้วยนะครับ ค่ะ